ส่วนอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายที่ได้เกริ่นเอาไว้ช่วงที่ผ่านมาค่ะ
เรื่องของรถพ่วงไปทับร่างของชายสติไม่ดี
เสียชีวิตคาที่เลยนะคะสาเหตุก็เกิดจากชายคนนี้เนี่ย
เข้าไปนอนใต้ท้องรถในตอนที่คนขับรถลงไปซื้อของ
คนขับก็ไม่ทราบสิคะว่ามีใครอยู่ใต้ท้องรถพอออกรถไปเท่านั้นแหละ
ก็ทับร่างจนทำให้ชายสติไม่ดีคนนี้เสียชีวิตเลยนะคะ
เห็นรถพ่วงคันนี้มาจอด คนขับเนี่ยเขาลงไปซื้อน้ำดื่มที่ร้านขายของชำข้างทาง
จากนั้นนะคะถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดดีๆเนี่ย
จะเห็นชายคนนึงค่ะมุดเข้าไปนอนอยู่ใต้ท้องรถพ่วงอะ
ที่จอดเนี่ยคือจอดไฟกระพริบด้วยไม่ได้จะจอดถาวรเนี่ยนะคะ
พอชายคนนั้นเข้าไปใต้ท้องรถเนี่ยนะคะ
จังหวะนี้แหละค่ะที่เข้าไป คนขับเนี่ยซื้อของเสร็จก็กลับออกมาสิคะ
ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปจนทำให้ทับร่างของชายคนนี้เสียชีวิตคาที่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณหน้าร้านทองแห่งหนึ่ง
ใกล้ตลาดสดเทิงบนถนนเทิงเชียงของพื้นที่หมู่หนึ่ง
ที่ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ตำรวจสภเทิงพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบพบว่ามีรถพ่วงยี่ห้ออีซูซูสีขาว
จอดอยู่บริเวณนั้นนะคะแล้วมีนายธนเดชพิกุลประเสริฐอายุสามสิบหกปี
แสดงตัวเป็นคนขับเนี่ยค่ะรถออกแล้วก็ทับเลย
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยจอดอยู่ริมฟุตบาทใกล้กับล้อรถด้านหลังเนี่ย
ก็ยังมีศพของนายไซอายุ ยี่สิบสอง ปี สวมเสื้อยืดคอกลมสีน้ำเงิน
กางเกงขาสั้นสีเหลืองเนี่ยนะคะถูกทับศีรษะแตกเลยเสียชีวิตนะคะ
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่าหลังจากรถพ่วงมาจอด
จู่ผู้ตายเดินเข้าไปใต้ท้องรถบริเวณระหว่างล้อหลังของตัวลาก
จนทำให้คนขับที่ซื้อของเสร็จเนี่ยมองไม่เห็นค่ะ
พอจะขับรถออกก็ออกไม่ทันแล้วนะคะก็ทับร่างเลย
ตำรวจได้สอบสวนพยานแวดล้อมทราบว่าผู้ตายสติไม่ค่อยสมประกอบ
ชอบมาอยู่หน้าตลาดเป็นประจำซึ่งคนขับรถพ่วงเนี่ย
ตำรวจเขาก็ตรวจสอบแล้วนะคะว่าไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล
ไม่มีแอลกอฮอลในร่างกายเบื้องต้นตำรวจก็จะตรวจสอบ
หลักฐานในที่เกิดเหตุโดยละเอียดเพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ